คู่ของที่เชอรี่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังมันหวานยิ่งกว่าเพราะอะไร
พี่อ๊อฟปองศักดิ์กับแฟนเขาค่ะเห็นว่าแพลนปีใหม่เนี่ยก็
มุ้งมิ้งกุ้งกิ๊งอยู่เหมือนกันรวมไปถึงเห็นว่ามีรายการทำคู่ กันด้วย กับแฟนใช่จะทำรายการด้วย
เอาให้มันแบบว่าเปิดตัวกันไปเลยปังไปเลยนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ค่ะ
ฮอตจริงอะไรจริงค่ะอ๊อฟปองศักดิ์งานล้นมากเวอร์ค่ะ
ก็เลยขอถามเขาหน่อยละกันจะสิ้นปีแล้วรวมไปถึงปีหน้า
งานเนี่ยเยอะขนาดไหนนะคะรวมไปถึงรายการใหม่กับหวานใจด้วย
แล้วคิดจะแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวอย่างคู่รักชายรักชายคู่อื่นหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวลืออีกเพื่อนซีอย่างยาย่าหญิงเนี่ย
เตรียมจะแต่งงานจริงหรือเปล่าอะเชิญพี่อ๊อฟเคลียร์ทุกประเด็นค่ะ
ปีหน้าปีหน้าก็คือมีอัลบั้มวางแผงไปแล้วครับ
ก็อยากจะให้ฝากติดตามด้วยแล้วกันรายการกับภูมิก็คือทำกับแฟนนี่แหละสองคนครับผม
เป็นรายการออนไลน์ง่ายแบบของเราตามสไตล์เรา
เองกับแฟนก็ยังไม่แต่ง
ไม่ไม่แต่งอยู่แล้วแต่ว่าความรักก็คือเรื่อยค่ะ
เมาเพื่อนดีกว่า คุณหญิงเนี่ยจะแต่งงานไหมคะ?
คิดว่าแต่งนะคิดว่าแต่งนะคิดว่า โอ้ย แต่งนะ

เพื่อนเรามีความสุขแล้วก็แฮปปี้เดี๋ยวให้มันบอกเองละกัน
ค่ะก็เกือบสองปีแล้วนะคะ คุณหญิงกับคุณตุลนะคะใช่ค่ะ